แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับสร้างรายได้นะครับ

นี่ครับหลายล้านเลยครับนี่นะครับ
ปลงปลูกดาวเรืองที่กำลังออกดอกสะพั่งสุดลูกหูลูกตา
ที่เห็นอยู่นี้นะครับอยู่ในตำบลหนองไม้งาม

ที่ชาวบ้านกว่า เจ็ดสิบ ครอบครัว
หันมาปลูกดาวเรืองตัดดอกขาย
บนเนื้อที่รวมกันแล้ว สามร้อย ไร่ครับ
กลายเป็นแหล่งปลูกดาวเรืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ตัดดอกส่งขายปากคลองตลาด
สร้างรายได้ให้เกษตรกรในปีละ

หลักล้านบาทต่อครอบครัวนะครับ
โดยเกษตรกรจะปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพเสริมช่วงว่างเว้น

ที่กำลังประสบปัญหาราคายางตกต่ำ
นายภัยรัฐนาคพิมพ์เกษตรกรที่หันมาปลูกดาวเรืองก็บอกว่า
ปกติก็ทำไร่ทำนาเป็นอาชีพหลักนะครับ
แต่พอเห็นคนในหมู่บ้านปลูกดาวเรือง

ดาวเรืองใช้ระยะเวลาปลูกสองเดือน
ก็ตัดดอกขายได้นะครับ
ปลูกง่ายขึ้นเร็วดอกสวยนะฮะดอกใหญ่นะฮะ
ใช่นะครับปีหนึ่งปลูกได้ หกถึงเจ็ด รุ่นนะครับ

หากต้นทุนแล้วก็เหลือไม่ต่ำกว่า

เกษตรกรบอกว่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
มีทั้งพันตาบ้านพันธองเฉลิม

ตัดดอกขายมีทุกขนาดตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์จัมโบ

ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกเองแล้วนะครับ
ยังเป็นการสร้างงานให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
เพราะมีการจ้างตัดดอกคัดไซส์และบรรจุถุง

ก็ช่วยให้ชาวบ้านไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่น
ขณะที่เกษตรกรจังหวัดบุรีรำก็ได้เข้าส่งเสริม
เกษตรจังหวัดบุรีรำนะครับก็ได้เข้ามาส่งเสริม
เกษตรกรรวมกลุ่มกันเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งด้านการตลาด
และยังช่วยแนะนำวิธีการกำจัดเชื้อรา
และวัชพืชแบบเกษตรอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีอีกด้วยครับ